เมื่อวานนี้ช่วงประมาณสักตีสามกว่า
ตำรวจสพเนินสว่างได้รับแจ้งนะคะ
ว่ามีคนร้ายสองคนบุกไปปล้นบ้านหลังหนึ่งค่ะ

บ้านหลังเนี้ยก็ตัวเจ้าของบ้านผู้ชายที่เป็นสามีเนี่ย
เขาเป็นชาวฝรั่งเศสแล้วก็ภรรยาเป็นคนไทยนะคะ
สามีที่เป็นชาวฝรั่งเศสเนี่ยเขาเป็นเจ้าของธุรกิจแบบนาฬิการูอะไรแบบนี้

คนร้ายใช้เวลาก่อเหตุในบ้านหลังนี้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้
ทรัพย์สินไปเยอะมากคุณผู้ชมรวมแล้วสองล้านกว่าบาทเลยนะคะ
วันนี้เราส่งคุณบอมอภิวัตินักข่าวของเราไปที่บ้านหลังนี้ค่ะ
ก็หน้าบ้านมีรั้วสูงสักร้อยหกสิบเซนติเมตร
หลังบ้านกับฝั่งซ้ายมีรั้วลวดหนามเนื้อที่กว้างประมาณสักสามไร่
แต่อยู่ห่างจากหมู่บ้านบ้านหลังอื่นสามกิโลนะคะ
รอบบ้านไม่มีกล้องวงจรปิด เนี่ยค่ะ ครับ
หน้าต่างบ้านมีคราบดินสีแดงเป็นรอยมือเป็นรอยเท้าแบบนี้

เพราะว่าเจ้าของบ้านถูกตำรวจเชิญไปให้ข้อมูลนะคะ

ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่สพเนินสว่าง
ไปพบกับนางสาววริสราอายุสามสิบเก้าปี

สามีเธอชื่อว่ามิสเตอร์สเตฟานเกรโก
อายุห้าสิบสามเป็นชาวฝรั่งเศส
เธอก็เลยบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยค่ะอยู่กันสี่คน
เธอสามีเพื่อนสามีลูกสาววัยเก้าขวบ
ตีสาม รู้สึกว่ามีคนปีนเข้ามาทางหน้าต่าง
เป็นผู้ชายใส่ชุดดำแขนยาวใส่หมวกโม่งปิดบังใบหน้า
เข้ามาในห้องนอนค่ะมีปืนมีมีดชี้มาที่หัวเธอ
แล้วขู่เลยว่าห้ามเสียงดัง แล้วเดินออกไปเปิดประตูหน้าบ้าน
แล้วก็เห็นผู้ชายใส่ชุดเหมือนกันยืนอยู่อีกสองคน
แล้วเหมือนกับเปิดประตูให้เข้ามาค่ะ รวมแล้วคนร้ายสี่คนนะคะ
คนร้ายบอกให้เธอกับสามีหมอบห้ามส่งเสียงดัง
เธอเลยบอกกับคนร้ายไปว่าอยากได้อะไรเอาไปเลยนะเอาไปเลย
อย่าเอาเอกสารสำคัญไปเท่านั้นแหละ คนร้ายมันค้นเลยค่ะ
หาของมีค่าเลย คือปกติเธอกับสามีจะอยู่ต่างประเทศเป็นหลักครับ
กลับมาเมืองไทยปีละสามครั้งเองนะคะที่ผ่านมาไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้
หลังจากนี้ก็จะต้องเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยให้มากขึ้น
ลาวหรือไทย จำเสียงได้ไหม ไทยค่ะ นั่งจำว่าได้ค่ะ แต่ว่าเสียงนะว่าเป็นเสียงแหลมจ้ะ คุณบ่ได้ยินเสียงเขาแล้วคุณ คุณหูจักหรือยัง ลักษณะนี้มันสูงประมาณไหน บ่ค่ะ บ่ค่ะ สูงประมาณร้อยเจ็ดสิบประมาณนะคะจอยค่ะ จอยแล้วก็มีมีคนหนึ่งที่ที่ที่รู้สึกว่าจะอวบๆนะคะ แต่ว่าสำหรับนางคือคือวัยรุ่นนะคะพอพอรู้ว่าเขาออกไปแล้วนะคะ
นางก็เลยเอานางก็เลยเอาเอาเอามือนะคะไปไปเบิ้งหน้าต่างนะคะไปไปไป

ทองคำสองเส้นนี้มูลค่ากว่าสามแสนนะฮะ มีนาฬิการูของสวิตอีกหกเรือน
รวมมูลค่าทรัพย์สินทั้งหมด สองล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
นี่นะฮะใช้เวลาในการก่อเหตุอยู่ครึ่งชั่วโมงแล้วก็หลบหนีไป
นี่ทางเจ้าของบ้านนะภรรยาชาวไทยกับชายชาวต่างชาติ
ก็เลยรีบโทรไปแจ้งตำรวจหลังจากที่คนร้ายเนี่ยออกไปนะฮะ
ญาติของเจ้าของบ้านบอกว่าบ้านหลังเกิดเหตุเขาสร้างเอาไว้เมื่อสี่ห้าปีก่อนนะครับ
เพื่อเป็นบ้านพักตักอากาศเวลาที่นายสเตฟานกับทางวลิสลาเนี่ยเขากลับมาเมืองไทย
ปกติบ้านหลังนี้เวลาที่เจ้าของบ้านไม่อยู่ก็จะให้ญาติญาติมาช่วยดูแลให้
ซึ่งทางนิสัยของทางสเตฟานเนี่ยญาติญาติบอกว่าเป็นคนใจดีอัธยาศัยดี
ชอบให้ญาติเนี่ยมาหามาเที่ยวก็เลยไม่รู้กัน
แต่ว่าไม่เคยรู้กันหรอกว่าเขามีทรัพย์สินอะไรยังไงบ้างเพราะไม่เคยถาม
ที่ผ่านมาก่อนที่วลิสลากับสามีชาวต่างชาติจะกลับมาเมืองไทยมาที่บ้านหลังนี้
เขาก็ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะ ตอนที่ไม่อยู่กันก็ไม่มีโจรขึ้น
ตอนมาก็ไม่เคยมีโจรขึ้นในหมู่บ้านก็ไม่เคยมีโจรขึ้นบ้านแบบนี้

ขณะเดียวกันนะครับทางตำรวจนะฮะภูมิกับการสพเนินสง่าบอกว่า
ได้ประสานชุดพิสูจน์หลักฐาน ให้มาเก็บข้อมูลนะ
พยานแวดล้อมพยานหลักฐานต่างทั้งหมดแล้ว
และเรียกคนใกล้ชิดกับเจ้าของบ้านและภรรยาชาวไทยของเจ้าของบ้าน
มาสอบสวนทั้งหมด ส่วนจะเป็นเรื่องของ คนใกล้ตัวคนรู้จัก
เป็นศัตรูหรือทางคู่แข่งทางธุรกิจอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ก็ไม่สามารถยืนยันได้แต่ตำรวจตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้ง
พวกร่องรอยพวกนี้เป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ที่ต้องมาเก็บเอาไปพิสูจน์นะฮะ
ตำรวจยืนยันว่าจะเร่งจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้
เพราะถือว่าอุกอาจมากทีเดียวนะฮะ
แต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดอะไรมากกว่านี้เกรงว่าจะเสียรูปคดี ค่ะกล้องวงจรปิดไม่มีแต่อาจจะมีรอยมือรอยเท้าตามหน้าต่างที่ให้ดูภาพไปเนาะ